คุณผู้ชมครับเพราะมันคือผงชูรสปลอม
ตำรวจเนี่ยตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ

มีคนไปซื้อสารตั้งต้นการทำผงชูรสมา

ขายโหเงินหมุนเวียนเยอะทีเดียวนะคะ
ไปทำอยู่ในบ้านหลังเล็กแห่งหนึ่ง

ตอนนี้คือช่วงจังหวะที่ทางตำรวจเนี่ย
เขาไปควบคุมตัวนายจตุพล

อยู่ที่ห้องเช่าซอยมณีรัฐที่ปฐุมธานี
แล้วของกลางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือผงชูรสนะคะ

อันนี้คือคนเอายี่ห้อดังเนี่ยเอามาสวม
ยี่ห้อเขานะคะครับอ่าแล้วตำรวจก็ขยายผลไปบ้าน

ไปคุมตัวนางสาวพักขออน

คราวนี้ไปเจอวัตถุดิบในการผลิตผงชูรส

ติดสลากแบบนี้เราก็ไม่รู้หรอกค่ะนะคะ

เจ้าของผลิตภัณฑ์ผงชุรสชื่อดังในประเทศไทยเลยบอก
เนี่ยมีกลุ่มลักลอบผลิตผงชะลดปลอม

แล้วก็เอาไปขายให้กับร้านค้า
จนสืบสวนทราบว่าแหล่งผลิตก็คือตรงนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ขออนุมัติหมายสารเข้าจับกลุ่มค่ะ
สำหรับผงชุรสปลอมเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคือผู้ก่อเหตุเนี่ยสั่งสารตั้งต้นผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมต
แบบไม่มียี่ห้อสั่งมาจากจีน
แล้วเอามาผสมในบ้านนะคุณผู้ชม

แล้วก็บรรจุนะคะส่งขายในจังหวัดปฐุมธานี

เงินหมุนเวียนกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
วันนี้ไปรวบได้หมดเลยค่ะขยายผลได้ด้วย
ขายของปลอมขายของที่ไม่รู้ว่าได้คุณภาพหรือเปล่า
ล้านนะมีเงินหมุนเวียนโอ้โหอย่าไปทำนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไม่ได้ใช้ตังค์